ยังอยู่รอมอบตัวสาเหตุที่ผัวยิงเนี่ยก็คือมันมีความเครียดแหละ
โรคประจำตัวด้วยแล้วก็กลัวว่าเมียจะไปมีคนอื่นนะคะ
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้ตอนที่กู้ภัยไปถึงแล้ว นำ อ่าฮะ
ตัวคนเจ็บคือเมียนางสุทธดาพวงรัฐอายุ สี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะไปส่งโรงพยาบาลป่าซาง
ก็ไปตรวจสอบดูดูสินี่บาดแผลค่ะโดนยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่สีข้าง
ฝั่งซ้ายเนี่ยนะทะลุหน้าท้องเลยกระสุนเนี่ยไปฝังอยู่ที่แขนขวาคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านในหมู่บ้านน้ำดิบที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือสามีของนางสุทธดา
ชื่อว่านายธวัฒน์พวงรัฐอายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งสามีเธอเนี่ยเคยเป็นอดีตสารวัตรกำนันนะ
หลังจากที่ยิงเมียแล้วไม่ได้หนีไปไหน รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วนี่ค่ะที่นั่งก้มหน้าคอตกอยู่เนี่ยตำรวจเอาตัวมาสอบที่สภ.ป่าซาง
ยอมรับกับตำรวจนะผมมาก่อเหตุจริงๆตอนนั้นน่ะยังไม่ยอมบอกด้วยว่าเพราะอะไรถึงก่อเหตุ
แล้วปืนที่ใช้เนี่ยก็เป็นปืนที่จดทะเบียนแบบถูกต้อง
ทีนี้จากการตรวจสอบ ตัวผู้ก่อเหตุนายธวัฒน์เนี่ยนะคะเขามีโรคประจำตัว
เขามีโรคความดันมีโรคเบาหวานก็คือพอคนมีอายุหน่อย
ก็จะมีโรคต่างแบบนี้ค่ะช่วงหลังเนี่ยเครียดแล้วก็กินเหล้าบ่อย
พอเมาปั๊บเนี่ยทะเลาะกับเมียตลอดเลยแล้ววันที่ก่อเหตุคือเมื่อวานเนี้ย
ก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน ทีนี้เราเลยไปถามเพื่อนของนายธวัฒน์ค่ะ ครับ
คนเสื้อกล้ามเขียวๆเหลืองๆนะฮะ ใช่ค่ะเพื่อนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ธวัฒน์เพื่อนผมนอกจากเขาจะเครียดโรคประจำตัวแล้วเนี่ยเขาห่วงเมีย
หวงกลัวว่าเมียจะไปมีคบคนอื่นจะไปแอบมีกิ๊กจะไปปันใจให้กับผู้ชายคนอื่น
แล้ววันนั้นเนี่ยนะผมอะยังไปกินข้าวด้วยกันกับธวัฒน์เลย ใช่ เมื่อคืนเนี่ยนั่งกิน ข้าวกันอยู่ตรงเนี้ย
คือกินเสร็จออกไปเดินย่อยไงยังบอกธวัฒน์เฮ้ยธวัฒน์อย่าทำอะไรเมียนะ
เนี่ยลูกก็อยู่ด้วยนะทีนี้กลับมาเห็นอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมเลือดนองเต็มพื้นแล้ว
ก็ถึงรู้ว่าเอ้าธวัฒน์สุดท้ายนี่คือยังพูดกับเล่นอยู่เลยว่าอย่ายิงเมียนะ
กลับมายิงจริง คนเมื่อกี้ยังเตือนเพื่อนอยู่เลยนะเตือนธวัฒน์อยู่เลย
เดี๋ยวกูไปหลังบ้านแป๊บเดียวมึงอย่าทำอะไรกันนะอย่าทะเลาะกันนะ
เพราะว่าเพิ่งจะกินข้าวกันกินเหล้าดื่มอะไรมาเล็กน้อยเนี่ย
ปล่อยผัวกับเมียอยู่ด้วยกันสองคนก็กลัวเขาทะเลาะ
สุดท้ายโอ้โหไม่ทะเลาะอย่างเดียวนะคุณก่อเหตุยิงกันด้วย
ใช่ค่ะจนเมียได้รับบาดเจ็บแบบนี้
แล้วเมื่อเช้านะตำรวจก็เอาตัวนายธวัฒน์ไปทำแผนที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่ แหละค่ะ นี่ฮะ
นายธวัฒน์ยอมรับนะก็ทะเลาะกันแหละผัวเมียเมียลิ้นกับฟันน่ะ
แล้วเมาด้วยอะก็เครียดสะสมอีกตอนนี้คุณตำรวจผมได้สติแล้ว
ผมสงสารเมียเมียผมนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เพราะว่าตอนที่ตำรวจจับตัวไปนะตำรวจก็บอกว่ายัง
เขายังไม่ยอมบอกสาเหตุที่เขายิงใช่ไหมแล้วเขาเหมือนกับคนเมาด้วย ใช่ฮะ
ก็กินเหล้ากันมาก่อนหน้า ทีนี้สาเหตุมันมาจากหลายๆเรื่องล่ะค่ะครับ
แต่ตัวนายธวัฒน์เขาก็ยอมรับนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา
เขาก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ทำไว้ค่ะครับ

ธรรมดาที่ทะเลาะกัน อ๋อ
แล้วก็ไปคว้าปืนมายิงไปเลยแหละ
ก็ปืนผมจึงมีประจำ

ติดเอวไว้ประมาณนั้นเลย อืม
เอาไว้บนคนนอนนะครับว่า

พอสั่งเมาแล้วคืออยากจะขอโทษเมียผมก่อนตอนนี้
ดูมันกะเดี๋ยวมันเจ็บแล้วคงกะ อืม

เพราะว่าโดนยิงแล้วก็ต้องรับการรักษาพยาบาล

ทีนี้เราก็ไปถามน้องสะพ้ายของ นายธวัฒน์ผู้ก่อเหตุนะครับ

ถ้าเกิดธวัฒน์ไม่เมาเนี่ยเป็นคนดีคนนึงเลย

นิสัยเปลี่ยนไป เลย ที่ผ่าน มานะก็ จะมีเพื่อนเนี่ ยมาคอย ดูแล มาคอยห้ามปราม คือเห็นจากเมื่อคืนที่ตอนที่แกเมา แล้วตอนที่แกส่างเมานี่คนละคนเลยปกติ แล้วแกเป็นคนยังไง
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
ก็เลย ก่อเหตุแบบนี้ นะคะ กี้ พี่กี้โทรหา ภูมิกับ นะภูมิกับบอก กำลัง ไปเปิด งานอย่าง โหยนะ เพิ่นบอก นี่โทรหา ไว้ไว้เลยโทร หาไว้เลย เครียดกินเหล้าเมา แล้วก็หึงโหด ด้วย ก็เลยยิง เมียเลยนะฮะ ทั้งๆจริงทางญาติบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้ไปมีอะไรกับใครเลย ไม่มีเลยไม่มีเรื่องที่แบบจะไปปันใจให้ผู้ชายคน